ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีถุน ความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือไม่ก็ตาม
ด้านความรักอาจมีความสัมพันธ์กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่าหรือฐานะต่ำกว่า
แต่ความสัมพันธ์ยังไม่สดใสและต้องระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนเอาไว้บ้าง
สุขภาพควรระวังเรื่องความเครียดที่เกิดจากบริวารเรื่องเงินทองและปัญหาความรัก
ดังนั้นควรสงบสติอารมณ์และลดทอนสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพลงบ้าง
การเงิน รายได้ส่วนใหญ่จะลดลงไปบ้าง แต่ก็มีเกณฑ์มีลาภเข้ามาถึงบ้านหรือสำนักงาน
ควรระวังเรื่องเอกสาร การเจรจาตกลง ก่อนลงลายมือชื่อ ขอให้ตรวจให้รอบคอบเป็นพิเศษ
การงานจะหมกมุ่นวุ่นวายคุ้นคิดในเรื่องการเปลี่ยนแปลงขยับขยายตกแต่งปรับปรุงบ้านช่องที่ทำงาน
เช่น โยกย้ายห้องทำงานหรือตกแต่งห้องใหม่ ต่อเติมให้ใหญ่โตขึ้น หรือโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่